รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย เฮ้ย ไม่อยากจะคุยนะ ผมก็ไม่อยากจะฟัง
ฟังสักหน่อยเผื่อเรื่องราวมันอาจจะสนุกสนาน ไม่เคยเล่าให้ใครหลาน
ฟังมาก่อนไหม จริงไหมเนี่ย อ่า เรื่องราวเนี่ยมันเกี่ยวกับชีวิตน้าหรือเปล่า ไม่เคยเลยจริง ละ เออเ

กับหลาน แต่ผมบอกเลยว่าถ้าเป็นหลานน้านะโอ้โหน่ารัก นะ เออ นี่หลานตอน นี้กี่ขวบแล้วเนี่ย สองขวบแล้ว ว้าย กำลังน่ารักเลย นี่ไงที่จะ เล่าให้ฟัง หลาน ข้า อ๋อตอนนี้สองขวบ เอ อ หลาน เอ้ย กำลังจะเล่าว่านิลาตอนนี้กำลังน่ารักมากเลย

ที่ถ้ามีหลานอย่างฉันนี่น้าไม่คุยทั้งวันเหรอ

โอ้โห อะไรนะสวรรค์สม

ปกติเด็กขวบนึงไม่พูดนะ

บางบ้านนี่ต้องเอาแมวตีปากอะ

เอาเขียด ตี คนบ้าแล้วเอาแมวตีปาก นี่จริงๆ หา ไม่ทัน
หลานฉันขวบหนึ่งก็พูดแล้วจ้อ เหรอจ้อ เฮ้ยอัจฉริยะนะเนี่ย genius อะ
ตอนนี้กี่ขวบแล้ว เก้าขวบโอ้โห นี่เก้าขวบแล้ว
พูดป๋อเลย จ้า ก็ยังจ้อ จ้อ จ้าจ้าจ้าน้ำลายเต็มคอเลย กูว่าหลานมีปัญหาแล้วแหละ ไม่มีมันก็ไม่เคยทายอะไรผม โอ้โห มันพูดได้ค
เดียวเจาะเจาะเจาะพาไปหาหมอบ้าง เออบ้าเด็กบ้าอะไรเกิดมาพูดเจาะ
หลานอย่างนี้ทำเป็นมาคุยหลานเป๊กน่ารักมาก นี่ได้ดู นี่ นี่นี่ หลาน เฮ้ย ไหน นั่งจ้องอยู่
เจ๊ปันปัน ใช่ ปันปัน

ทั้งปู่ทั้งย่าทั้งอาทั้งน้าอาซิมอาแปะอีเจาะอีแจ๊ะเด็กแกะเด็กโขงมากันหมดทั้งบ้านกินน้ำสำโอ่งก็ยังไม่อิ่มเจ๊พยายามจะเล่น ล็อกๆอย่างนั้นนะเจ๊ถ้ามันไม่ไหวถ้ามันไม่ไหวอย่าไปด้นเลยเจ๊ญาติเยอะแบบนี้แล้ว

กินอะไรที่มันสะดวกสะดวกแล้วอยู่กรุงเทพรถมันติดเจ๊ก็

แล้วเจ๊ก็จอดรถแล้วก็พาญาติไปกินได้

เจ๊ก็ อยากแบบอยากให้ดูอู้ฟู่
แต่ก็เอาแบบประหยัดประหยัดด้วย
ดูดีมีราคาเข้าไปแล้วแบบมีคนต้อนรับดีๆ
อาหารดีๆแต่เจ๊ก็อยากได้ราคาที่มันแบบ
ถูกถูก นะ อ๋อ

เออต้องนำเขาด้วย

เออนั่นแหละ โอ้เอ้ยเออเจ๊

เหมาะเลยเหมาะเลยเพราะเจ๊ไม่ได้ไปคนสองคน
เจ๊ไปกันทั้งโคตรเลยเนี่ย

อาหารเขาละลานตามากเลยเมนูใหญ่เท่านี้

ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารจานเดียว
เมนูไหนราคาถูกที่สุด
บะหมี่หยกเกี้ยวกุ้งหมูแดง สอง
บะหมี่หยกเป็ดน้ำ สาม.

กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการ

วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์

และตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่า
เซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
แล้วรอรับ gift voucher มูลค่า ห้าร้อย บาท วันละหนึ่งรางวัล
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงเที่ยงคืนวันเดียวกัน
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน

หยิบน้ำแล้วพ่นเป็นน้ำยาพิษ

ขอผมเปลี่ยนเป็นเจ้าพ่อลองกองไงได้ไหม

เหล่าไก่ไหลสีสีลองกอง

หลังจากเมื่อวานนี้คุณมิ้วผู้เข้าแข่งขันทางบ้าน
ตอบถูกได้รัวเดินทางมาจนถึงข้อที่สี่
วันนี้มาดูกันต่อว่าเธอจะคว้าเงินแสนได้หรือไม่

เป็นไง แคสหนังเป็นไงเดี๋ยวมีให้อีกเรื่องหนึ่ง เฮ้ย

ต้องคุยกับผู้จัดการถึงจะมาหาพี่ได้

อะไรนะแค่นี้ยังไม่หนำใจอีกเหรอ เออ พระเอกหนัง อ้าว

รียมร้านให้ดีเลย ไม่มีอะไรครับพี่
มองแค่ตาวาจาอย่าสะเอะไอ้น้อง

ทำไม วันนี้ถ้าวันไหนมึงมาคนเดียว กูแน่

นักเลงจริงนี่เจ๊

คำพูดไม่เข้าท่า
เดี๋ยวเบ้าหน้าไม่เข้าที่นะเจ๊ โทษโทษโทษ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมึง
หลบไปดิเฮ้ย จะบ้าไปดิเฮ้ยอ้าปากเลยเนี่ย ให้ทำปากตามเหรอ?

เดี๋ยวเดี๋ยวน้อง นี่เล่นอะไรกัน
เฮ้ย เอ็งกินอะไรเป็นอาหารวะ
ฮะ ร้านเนี้ย มีอะไรเย็นๆขายไหม

หนังมึงก็ยังไม่สร้าง

บริษัทหนังยังไม่มารับมึงเลย
เฮ้ยมองหน้าเหรอ
ยิงขา เฮ้ยหลบ ตลก

อกเลยเหรอ ก็ถึงได้ถามนี่ไง

นี่ขนาดฉันเป็นดารายังมองกันไม่ออกเลย
ก็รัศมีความดังมันกบหมดเลยอะ

มันหน้าเบ่งบานไปหมดแล้วเนี่ย ดูดิ

ขออะไรเย็นๆกว่านี้หน่อย ฮะ ฮะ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

กปรก ถูหลัง
ครับ โอเคไหมครับ เขิม ครับ

เนี่ย พี่

โทษนะ พี่ครับ

มาอีกแล้วเหรอ ดารามายืนนี่แล้ว
ของเก่ายังไม่แห้งเลย

เนี่ยเจาะหูมาว่า ใครยาวกว่าอะไรอย่างเงี้ย ยาน
อ๋อวัดติ่งหู ไม่ได้วัดมีเรื่อง ใช่

วัดติ่งหู นักเลง อ่า วัดติ่งหูนึกว่านักเลงโอ้โห ไม่ใช่นักเลง อะถอแล้วทำเป็นปากกล้าแต่พี่เป็นดาราพี่ไม่
โหแล้วปล่อยให้นักเลงเก่งอยู่นะ ฟังไม่ทัน แล้วสรุปมีไหมเนี่ย พี่เอาอะไรฮะ

ให้เป็นสำหรับใช้วัดไหม ไม่รู้ที่บ้า

นี่ ไม้บรรทัดเหล็ก
ไม้บรรทัดเหล็กสำหรับวัดพี่

ไอ้น้อง นี่ดีกว่า

ดาราเขาเล่นกันยังไม่รู้เลย

วัดได้ทั้งหูทั้งตัว

ไม่แพง นี่ดีกว่านี่สายวัด

เฮ้ย นี่คือคนมีวิชา

ก็โอ้ยพี่มีลิขสิทธิ์พี่เป็นดา
นะ เออ

แบบไหนราคาถูกที่สุด
เชิญมาวัดกันทางด้านนี้เลยค่ะ

อันนี้สายวัดตัว หนึ่งจุดห้า เมตร

ของพี่ ตลับ เมตรครับผมวัดเป็ด ครับ

อันนี้ราคาถูกที่สุดและใช้ประโยชน์ได้เยอะมาก

ขอบคุณนเบิร์ตนครและพี่บอลด้วยนะคะ

ขอมั่วนะคะข้อนี้เพราะว่าไม่ มั่นใจ ค่ะ
ขอเลือกเป็นสายวัดค่ะ ถูกที่สุด

ตลับเมตรที่มิ้วไม่ได้เลือก

งั้นมาที่สายวัด หนึ่งจุดห้า เมตรค่ะ
ที่มิวเลือกราคาอยู่ที่

ไม้บรรทัดฟุตเหล็กสิบสองนิ้ว

และราคาอยู่ที่

คนดีของพี่รับราคาหนึ่งหมื่นห้าพันบาท

เอาล่ะอีกสี่ข้อเท่านั้น
แจ็คพอร์ตจะแตกเงินหนึ่งแสนบาทจะเป็นของมิ้ว
แต่ว่ามิ้วอยากไปถึงจุดนั้นหรือเปล่า
ถ้าไม่อยากไปพักได้
พักได้ในที่นี้คือสะสมมาแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ถ้าอยากจะหยุดพี่เป๊กจะให้หนูครึ่งหนึ่ง เจ็ดพันห้าร้อย บาท
แต่ถ้าจะไปต่อข้อที่ห้า
เงิน สองหมื่นห้าพัน บาทรอมิ้วอยู่
แต่ถ้าตอบผิดกลับบ้านมือเปล่า

ครับเอายังไงจะไปต่อหรือจะหยุด

ข้อต่อไปจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะมิ้ว
อย่างที่พี่บอกค่ะเป็น สองหมื่นห้าพัน บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมากค่ะ เมื่อคุณมิ้วสาวน้อยของเราเลือกไปต่อไม่รอแล้วนะคำถามข้อแจ็คพอตก็ใกล้เข้ามาไม่รู้ว่าเธอจะทำสำเร็จหรือไม่และคำถามจะเป็นอะไรช่วงหน้ามาสนุกกันต่อครับ